จะมีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าเราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามฝนไม่ได้ตกทุกพื้นที่
ทำให้ยังอยู่ในช่วงภาวะแร้งอยู่นะคะ
กรมชลประธานยอมรับว่าช่วงแล้งเนี่ยอาจจะขยายเวลาออกไปอีกสองเดือน
และก็ยืนยันว่าน้ำน่าจะยังมีพอใช้ทั้งอุปโภคบริโภคตลอดช่วงแล้งนี่แน่นอนนะคะ
นายทวีศักดิ์ธนเดโชพลเป็นรองอธิบดีกรมชลประทานประเมินว่า
แรงเดิมคาดว่าจะสิ้นสุดพฤษภาคมแต่ปีนี้อาจจะลากไปจนถึงกรกฎาคม
จากภัยแรงที่ยาวนานขึ้น สอง เดือนจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
ทั้งนี้ปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในอ่างเก็บน้ำต่างตอนนี้ยืนยันว่าเหลือค่ะ
เหลือเพียงพอต่อการใช้ทั้งพื้นที่ชลประธานตลอดฤดูแรง
ทั้งการอุปโภคบริโภคทั้งการรักษาระบบนิเวศ
สำรองน้ำใช้ตลอดช่วงฤดูฝนตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมอันนี้พร้อม
โดยอ่างเก็บน้ำขนาดกลางใหญ่มีปริมาณน้ำรวมกัน สี่หมื่นแปดร้อยแปด ลูกล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละห้าสิบสี่ความจุอ่าง มีปริมาณน้ำใช้การได้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ส่วนการบริหารจัดการน้ำช่วงแล้งนี้นะคะได้กำหนดมาตรการบริหารจัดการแบ่งเป็นสองพื้นที่คือ
พื้นที่ที่ไม่ทำการเกษตรได้จะมีน้ำใช้อุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศอันนี้เพียงพอ
พื้นที่ที่สองคือพื้นที่ที่สนับสนุนน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง
เฉพาะพืชใช้น้ำน้อยก็จะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอเช่นกันอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเอง
ประชาชนเองนะคะที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก
เลือกพืชในการเพาะปลูกนิดนึงเลือกพืชที่ใช้น้ำน้อยช่วยกัน ค่ะ